นี้ข่าวออกมาจากหน้าถ้ำ

เป็นทั้งข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้าง

พอมีข่าวออกว่าจะมีการนำทั้งสิบสามคนออกมา
จะมาถึงช่วงเช้าของวันนี้
ไปดูบริการล่าสุดหน่อยละกันว่าในพื้นที่เป็นอย่างไร
รวมทั้งนักประดาน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเข้าไป

เห็นอยู่ในภาพทั้งประมาณสี่ถึงห้านายหกนายเนี่ย
ก็ได้มีการเดินมาประชาสัมพันธ์กับทางสื่อมวลชนนะครับว่า

ให้ลงจากบริเวณหน้าทางเข้าถ้ำหลวงโดยเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
หากมีการนำเด็กหรือว่าโค้ชเอกเนี่ยออกจากถ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องความชัดเจนเนี่ย
ก็จะยังไม่ปรากฏนะครับว่าจะมีสัญญาณในวันนี้หรือไม่แต่อย่างใดทีนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยมันมีกำหนดการอยู่ก็คือว่ามันจะมีเส้นโพลิสไลน์แบบนี้นะครับสีเหลืองๆเนี่ยตอนแรกสื่อมวลชนเนี่ยจะไม่สามารถออกจากบริเวณตรงนี้ได้แล้วก็จะคอยสังเกตการณ์ได้แต่ได้แค่อยู่บริเวณตรงนี้เท่านั้นเช่นเดียวกับการสังเกตการณ์หลังจากนี้ครับ

ราย โดยล่าสุดอาการบาดเจ็บก็เป็นการบาดเจ็บที่แผ่นหลังและก็สะโพกครับ หลังจากผู้บาดเจ็บที่ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สายนะครับผมได้มีการพูดคุยกับนายใหม่เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์และได้ร่วมขึ้นไปทำภารกิจสำรวจปล่องโพรงกับทางเจ้าหน้าที่เขาได้เล่าแบบนี้ครับว่าขณะเสร็จสิ้นภารกิจทุกคนก็เดินทางกลับลงมาจากดอยผาหมี
หนักประมาณสองรายครับ ที่เหลือจะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ตอนนี้ก็ช่วยมาได้ทุกคนแล้วใช่ไหมครับ อ่ามาหมดแล้วครับไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มีตกค้างครับ ตอนนี้เหลือเหลือแต่รถที่จะต้องกู้มาน่าจะพรุ่งนี้ครับ
โดยบาดแผลส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นรอยฟกช้ำตามร่างกาย
แต่เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้อาสากู้ภัยส่วนนี้เนี่ย
นอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลแม่สายก่อนนะครับ
เพื่อตรวจสอบอาการให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
โดยคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงหนึ่งคนนะครับ
อาสากู้ภัยเมตตาธรรมสามคน
ส่วนสมาชิกอีกรายหนึ่งนะครับได้เล่าวินาทีประสบเหตุให้ฟังว่า
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลูกรังบนช่องถนนเนี่ย

บวกกับจุดนั้นเนี่ยเป็นช่วงทางโค้งจึงทำให้รถลื่นและเกิดเสียหลัก
และบริเวณนี้นะครับที่ผ่านมาก็เคยมีรถประสบเหตุตกลงไปในเหวเนี่ยหลายคันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศที่บริเวณถ้ำหลวงอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ
บรรยากาศสดเนี่ยจะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดของเต็นต์สื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลังจากทันทีที่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับ
คำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเมื่อกี้นี้
มวลชนเองก็เริ่มที่จะมีการเก็บอุปกรณ์การทำงานแล้วก็เก็บของ
เพื่อที่จะลงจากพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดี
ตามที่มีกระแสข่าวในส่วนของการลำเลียงน้องออกจากปากถ้ำหรือไม่เนี่ย
อันนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีคำสั่งด่วนมาทางสื่อมวลชนก็ต้องยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าหลังจากนี้ก็จะต้องรอทาง
ผอสอรนะครับหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้แล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งถึงแนวทางการทำงานหลังจากนี้แล้วก็รวมไปถึงการทำงานในการพาตัวน้องๆเนี่ยออกจากถ้ำ
สิ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วแน่
ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาเนี่ยอุปสรรคในการทำงานก็คือน้ำ
เพราะว่าถ้าน้ำเยอะเนี่ยอุปสรรคการดำน้ำ
หรือว่าการลำเลียงคนที่อยู่ในถ้ำ

นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้
ที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
ขอบคุณคุณนัทพงศ์นะฮะต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้สื่อถ้าเกิดว่ารวมสื่อไทยสื่อต่างชาติเนี่ย
มันเป็นพันๆคน แล้วสื่อต่างชาติเนี่ยเขาจะเดินเข้าเต็นท์นั้นเต็นท์นี้คือ คือ ค่ะ
เดินไปได้เลยแล้วก็ไม่ค่อยเคารพระเบียบที่เขามีการจัดเอาไว้
แล้วสื่อต่างชาติต้องมีบัตรเหมือนกับสื่อไทย
ต้องมีแต่บางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ทีนี้เขาก็เลยต้องแบบว่าเนี่ยต้องทำอย่างนี้คือเอาแสลนด์ไปกั้นไว้
เพราะว่าต่างชาติก็ชอบเดินเข้าไปแล้วก็ถ่ายเข้าไปเลย
ก็จะเห็นทั้งหน่วยซิลเห็นทั้งการบรรจุถังออกซิเจน
แล้วบางทีมีการเดินสูบบุหรี่มันอันตรายมากกับการทำงานตรงนั้น
ดังนั้นก็เลยต้องมีการจัดพื้นที่อันตรายห้ามเข้าเอาแสลนเขียวไปกั้นเอาไว้แบบนี้
คือมีกรอบมีพื้นที่ที่มีการจำกัดชัดเจนมากขึ้น
ตอนแรกสื่อทำงานง่ายกว่านี้ตอนที่ผมไปวันแรกสื่อมันน้อย
ตอนนี้มันเป็นพันคนแล้วมันทำงานยากมาก
มันก็เลยต้องจัดระเบียบเข้มขึ้นเป็นพิเศษ
แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ที่มีการทำงานเขานอกจากการประชาสัมพันธ์ต่างกับสื่อแล้ว
เขามีป้ายที่เป็นภาษาอังกฤษไหมเพราะว่าป้ายนี่แหละ
จะอยู่ตรงนั้น๒๔ชั่วโมงกฎเกณฑ์อะไรต่าง
ก่อนอันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแล้วสื่อต่างชาติเองก็มาถามผม
ถามสุดท้ายว่าอันนี้มันคือยังไงผมทำอะไรได้บ้างใครแถลงข่าวชื่ออะไร

อธิบายเท่าที่สามารถจะทำได้
เพราะเราก็ให้ข้อมูลมากพอไม่ได้
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการจัดระเบียบในครั้งนี้